เดี๋ยวพาไปไหว้พระเสริมสิริมงคลกันต่อนะคะ
ที่จังหวัดกาลสินเราไปที่นี่เนี่ยนะคะ
เราได้ไปซึมซับอัตลักษณ์ความเป็นคนไทย

จะต้องใส่ชุดไทยสไตล์แบบชาวกาลสินด้วยนะ
ห่มสบายนุ่งสิ้นสวยงามมาก
แล้วก็ได้สิริมงคลได้สิ่งดีๆต้อนรับปีใหม่กลับมาด้วย
สวยไหมเจ้า โอ้โหนี่นี่

ยังไงคะกาลสินธุ์คุณ แม่นิ วนาว งาม แห้งงามครับ
งามกระดอกกระเดีย งามอิหลีอีหลอ

งามคักงามแน่ งามโพดงามโพนะคะ
ไปกันที่วัดวังคำบ้านนาวีตำบลสงเปลือยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ไปสัมผัสมนต์เสน่ห์ความเป็นชาวผู้ไทย
ไปเที่ยวชมพระอุโบสถที่เป็นศิลปะแบบล้านช้าง
และนี่คือจุดเด่นคุณนี่คือจุดเด่นที่ไม่เหมือนที่ไหนของวัดแห่งนี้
เขามีจุดบริการให้นักท่องเที่ยวได้แต่งกายชุดผู้ไทยเพื่อที่จะถ่ายรูป
แล้วก็แต่งไปกราบไหว้พระผู้ชายเนี่ยนะคะจะให้เฉียงผ้าที่บ่าไหล่ พาดไป ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใส่กางเกงขาสั้นก็จะมีสโรงให้สวมใส่ด้วย
ส่วนสุภาพสตรีเขาก็มีผ้าถุงให้สวมใส่นะคะ
แล้วก็มีสบายให้ห่มแบบฟรีเลยนะใส่สวมทับเสื้อผ้าที่ใส่เดิมมาอยู่แล้ว
นี่แหละไม่ต้องเปลี่ยนไปทุกคนที่เข้าไปทำบุญไหว้พระในวัดแห่งนี้นะคะ
จะแต่งกายด้วยชุดแบบชาวผู้ไทยทุกคนเพื่อเป็นการเคารพสถานที่
ตามความเชื่อของชาวผู้ไทยโดยช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะ
มีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศมาเที่ยวเนี่ยวันละ ห้าพัน คน เยอะมากแน่นมาก ครับ
บรรยากาศการท่องเที่ยวเมืองรองแบบนี้ก็คึกคักมากเป็นพิเศษเลย
ส่วนพระอุโบสถนะคะก็จะมีการนำศิลปะแบบล้านช้างมาเป็นต้นแบบในการก่อสร้าง
เป็นสุดยอดแห่งสถาปัตยกรรมที่งดงามแล้วก็ย่อส่วนลงมาเล็กน้อย
มีความสวยงามประดับรูปองค์เทพต่างภายในอุโบสถ
เป็นที่ประดิษฐานของพระประธานที่มีสององค์ซ้อนกันอยู่
ซึ่งเจ้าอาวาสท่านบอกว่านำมาจากความเชื่อโบราณ
เป็นปางสะดุ้งมารกับปางสะดุ้งมารกลับ
สำหรับใครที่อยากจะมาแต่งกายย้อนยุคแบบชาวผู้ไทย
แล้วก็กราบไหว้ขอพรชมสถาปัตยกรรมสวยของวัดแห่งนี้นะคะ
แนะนำให้มากันเลยมาช่วงไหนก็ได้ไม่ใช่แค่ช่วงปีใหม่
นี่คือเราแนะนำให้ไปเสริมสิริมงคลไปเที่ยวกันได้ยาวตลอดทั้งปีเลย
ที่วัดวังคำบ้านนาวีนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์

อันนี้ชอบมากเลยนะได้ใส่ชุดผู้ไทยชุดพื้นเมือง
และถ้าพูดถึงกาลสินเนี่ยจะต้องนึกถึงผ้าไหมแพรวา
เอามาพาดสวยนะคะเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆ
สบายนุ่งสิ้นเข้าวัดทำบุญสาธุค่ะ
สวยงามเป็นเอกลักษณ์ด้วยเห็นไหมคะ
เขาก็จะมีวิธีการแต่งกายบอกเอาไว้แล้วก็ให้สวมใส่ได้ฟรีด้วยนะคุณ
ดีมากเลยค่ะถ่ายรูปออกมาก็จะเป็นที่ประทับใจสวยงามด้วย